คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของการเมืองกันบ้างครับ
สวบชตอนนี้ก็มีการพิจารณาแผนการขับเคลื่อน

ให้เป็นอันดับที่หนึ่งของอาเซียนครับ
ที่ประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

มีวาระการพิจารณารายงานแผนปฏิรูป
ของคณะกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านกีฬา
ศิลปะวัฒนธรรมการศาสนาคุณธรรมและจริยธรรม
โดยพลเอกยุทธศักดิ์ศาสิประพาประธานกรรมธิการ
เสนอรายงานต่อที่ประชุมถึงแผนการปฏิรูปด้านการกีฬา
โดยดำเนินการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

จัดตั้งมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
จัดตั้งสถาบันวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทย
การจัดตั้งมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
การจัดตั้งคณะกรรมการนโยบายการกีฬาแห่งชาติ
รวมทั้งแยกกระทรวงการกีฬาและการท่องเที่ยวออกจากกันนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็พร้อมจะเสนอ
พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
ซึ่งตั้งเป้าให้เป็นมหาวิทยาลัยอันดับที่หนึ่งของอาเซียน
และอันดับ ห้า อันดับแรกของเอเชียครับ
และต้องบรรจุเรื่องกีฬาเอาไว้ในรัฐธรรมนูล
เพื่อให้เป็นสภาพบังคับให้กับทุกรัฐบาลต้องปฏิบัติ
สำหรับการจัดตั้งมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติเป็นสถาบันอุดมศึกษา
เฉพาะทางแบ่งเป็นสองระยะนะครับ
โดยระยะที่หนึ่งนั้นใช้เวลา เก้าถึงสิบสอง เดือน
ระหว่างเดือนมกราคมถึงธันวาคม
เป็นช่วงของการวิเคราะห์ระดมสมองศึกษาทบทวนแนวคิดและหลักการที่เกี่ยวข้อง
เพื่อกำหนดเป็นกรอบแนวทางปฏิบัติ
ส่วนระยะที่สองนั้นใช้เวลาประมาณเก้าเดือนครับ
เดือนมกราคมถึงกันยายน๒๕๕๙
เพื่อเป็นการรับฟังความเห็นจากประชาชนและก็เป็นการลงมือปฏิบัติครับ